สวัสดีครับ
ท่านครับโชว์เอกสารหน่อยครับท่าน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอลง
นะข้าวเยอะแยะนะ เอาบ้านโอ้ ไอ้เปรถ
ยื่นคำฟ้อง ท่านสสสุทินคลังแสง และพรรคเพื่อไทย
จาก เหตุการณ์ที่สสสุทินคลังแสงได้อภิปราย ในสภา
แล้วทำให้รัฐเสียหาย สองหมื่นหกพัน ล้าน แล้วหาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ช่วยเหลือผม
พยายามประวิงเวลาไม่ให้ผมถูกดำเนินคดี
ให้ คดีหมดอายุความซะก่อน
ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เอ่อเป็นเรื่องที่สส อภิปรายในสภา
แล้วก็คงคิดเอาเองว่าได้รับความคุ้มครอง จากกฎหมาย
พูดในสภาจะพูดอะไรก็ได้
พวกเราก็จะเห็นนะครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเนี่ย
มีสสหลายคนเลยที่ พูดจาไม่เหมาะสม
ไม่ได้พูดความจริง บิดเบือนความจริง
ด่าว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
อย่างที่ไม่น่าเชื่อว่าจะต้องเกิดขึ้นในสภาอย่างนี้
แต่ว่านั่นเขาทำได้เพราะว่า เขามีกฎหมาย บัญญัติคุ้มครองเอาไว้ว่า
การพูดจาอภิปรายในสภาเนี่ย ได้รับการคุ้มครอง
แต่ว่ากฎหมายก็ได้ปกป้องสิทธิของคนที่อยู่นอกสภาคือประชาชนทั้งหลาย
ว่าถ้าหากมีการอภิปรายแล้วพาดพิงไปถึงบุคคลภายนอกทำให้บุคคลภายนอกเสียหายเนี่ย
กฎหมายไม่คุ้มครอง บุคคลภายนอกสามารถฟ้องคดีต่อศาลได้
ผมต้องการ ทำให้เห็นเป็นกรณี ที่จะเป็นตัวอย่างได้
ถ้าหากว่าในการพูดจาของสสในวันข้างหน้า หรือวันนี้หรือพรุ่งนี้
แล้วทำให้บุคคลภายนอกเสียหายเนี่ย ก็มาดำเนินคดีได้เลยครับมาฟ้องคดีได้
กรณีของผมเนี่ย ผมจำเป็นต้องทำเพราะว่า นักการเมืองพวกหนึ่งเนี่ยเป็นทำงานกันเป็นข
บวนการ พูดโกหก พูดบิดเบือน พูดใส่ร้าย แล้วก็เอาไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล ทำซ้ำๆบ่อยๆ คนก็จะเชื่อ สังคมก็คล้อยตาม
ผมจำเป็นที่จะต้อง ปกป้อง เกียรติยศศักดิ์ศรีของผม
ผมเคยถูกคนพวกนี้ กระทำอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว
ครั้งนี้และต่อไปนี้ผมจะไม่ยอมละ
ผมก็จะดำเนินการคดีทุกกรณีนะครับ
กรณีเรื่องโฮปเวลที่เขาไปพูดจาพิปรายเป็นตุเป็นตะในสภา ว่าผมเป็นผู้ทำละเมิดทำให้ประเทศชาติต้องเสียหาย สองหมื่นหกพัน ล้านเนี่ย
ข้อเท็จจริงก็คือว่าการตัดสินใจ ยกเลิก
สัญญากับบริษัทโฮปเวล ได้กระทำโดยมติคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลก่อนที่ผมจะไปดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
เขามีมติกันเสร็จเรียบร้อย เขามีการตั้งกรรมการพิจารณาว่าจะต้องยกเลิกสัญญาอย่างไร
จะต้องทำแผนรองรับอย่างไร
ที่เขาทำกันอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าบริษัทโฮปเวล ได้สัญญาสัมปทานไปแล้ว ไม่สามารถก่อสร้างให้สำเร็จได้ตามสัญญา
เปอร์เซ็นต์ของเนื้องานที่ได้ประเมินกันได้ติดตามกันในเวลา หกเจ็ด ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าบริษัทไม่ไม่สามารถทำได้
และบริษัทก็ขอแก้สัญญาหลายครั้งรัฐบาลก่อนหน้านั้นก็ได้ช่วยแก้สัญญาอะไรต่างๆ
แต่เมื่อเขาเห็นว่า เป็นไปไม่ได้คณะเขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก่อนหน้าผมก็ได้เสนอเรื่องเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีมติ
คณะรัฐมนตรีให้กระทรวงคมนาคมดำเนินการยกเลิกสัญญากับบริษัทโฮปเวล
ผมเข้ามาทีหลัง เข้ามาก็ มอบอำนาจให้ท่านรัฐมนตรีประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์เป็นผู้รับผิดชอบดูแลการรถไฟแห่งประเทศไทย
ท่านก็ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีตั้งกรรมการในการประชุมกัน
พิจารณาเรื่องนี้ว่า ในการร่าง สัญญาไอ้หนังสือที่จะบอกเลิกสัญญาเนี่ย
จะต้องทำอย่างไร มีตัวแทนของอัยการสูงสุด
มีตัวแทนของกฤษฎีกา มีตัวแทนหลายฝ่ายมานั่งประชุมกันหลายครั้ง
ทั้งหมดเนี่ยมันมีหลักฐานข้อเท็จจริงทั้งนั้นนะครับ
เมื่อเขาสรุปได้เรียบร้อยว่าจะบอกเลิกสัญญาอย่างไร
ผมในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ลงนามในหนังสือบอกเลิกสัญญา
หลังจากนั้นเนี่ยครับ ก็มีรัฐบาลมาอีกหลายรัฐบาลนะ
จนถึงวันนี้นี่ก็ ยี่สิบสาม ปีมาแล้วนะครับ
พรรคเพื่อไทยเองก็เป็นรัฐบาล
มีคนของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีมาหลายคน หลายช่วง
ผมไม่เห็นได้ออกมาดำเนินการอะไร นะ
ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหลังเหตุการณ์นั้นตั้งยี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ปกป้อง ผลประโยชน์ของชาติ
แต่จะช่วยเหลือผม ผมจะเรียนว่าข้อเท็จจริง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ได้พยายามที่จะปกป้องผลประโยชน์ประเทศ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
รวบรวมหลักฐานเหตุการณ์ทั้งหมดเพราะเรื่องมันผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้ว
และเดี๋ยวนี้ผมคิดว่ารัฐบาลจะมีข้อมูลครบถ้วน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
คมนาคมคนปัจจุบันก็ได้ช่วยรวบรวมหลักฐานเอกสารทั้งหลายพยาน
ทั้งหลายครบถ้วนเขาก็จะต้องดำเนินการต่อไป
ตามกระบวนการของกฎหมาย นะครับ นี่นี่นี่เป็นข้อเท็จจริง
สิ่งที่สสสุทินเอาไปพูดเนี่ย ไม่ทราบว่าเขาคิดอย่างไรนะ
แต่ว่าไม่พูดความจริงทั้งหมด
พูดเฉพาะในประเด็นว่าผมเป็นคนลงนามในหนังสือบอกเลิกสัญญา
แต่ว่าไม่ได้พูดถึงความเป็นมาก่อนหน้านั้นและหลังจากนั้น
ผมก็ตั้งใจว่าจะเอาความจริงทั้งหมดเนี้ยมา พิสูจน์ข้อเท็จจริงกันในศาล
ผมไม่ต้องการเห็น การ โจมตีใส่ร้าย
แล้วก็ทำกันเป็นกระบวนการ
เราต้องช่วยกันทำบ้านเมืองให้ให้สะอาดครับ
การสื่อสารในโลกของโซเชียลในวันข้างหน้าก็ต้องสะอาด
ถ้าทำโดยมีเจตนาร้าย
แล้วก็ นึกว่า ใช้ชื่อนั้นชื่อนี้แล้วไม่มีใครรู้
จะโพสต์ด่าใครยังไงก็ได้เนี่ย
ผมคิดว่าอย่างนี้เราต้องช่วยกันปกป้องสังคม
วันนี้มาฟ้องเสร็จเรียบร้อย
ศาลประทับ ลงทะเบียนรับฟ้องแล้วครับ
เป็นคดีหมายเลขดำสามห้าเก้า ที่สามห้า
ก็ จะได้ ดำเนินการกันต่อให้ครบถ้วน
แล้วผมก็จะมาไต่สวนมูลฟ้อง
ในคำฟ้องวันนี้ผมก็ได้ บรรยาย
ข้อเท็จจริงในคำฟ้องประกอบไว้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ
เมื่อวานก็ให้ทนายทำทั้งวัน
ผมรีบฟ้องเพื่อให้ให้ทุกคนที่ติดตามเรื่องนี้จะได้
รู้ว่าเรื่องนี้จะได้พิสูจน์ข้อเท็จจริงกั
มูลค่าเสียหายเท่าไหร่ครับ
กรณีค่าเสียหายเนี่ยผมจะดำเนินการฟ้องทางแพ่งทีหลัง
ครับ